ดูเรื่องของสถานการณ์ที่บ้านโป่งกันแล้วนะคะ
มาดูท่าทีของฝั่งเจ้าหน้าที่กันบ้างนะคะ
ซึ่งโฆษกคอสชยืนยันว่าการจับกลุ่ม
การควบคุมตัวของแก่นำกลุ่มนักศึกษาประชาธิปไตยศึกษานะคะ
ก็เพื่อที่จะลดการกระทบกระทั่งระหว่างกลุ่มที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ
ซึ่งเราจะมาฟังคำชี้แจงจากท่านนะคะตอนนี้ค่ะ
ท่านพันเอกวินไทยสุวารีโคศกคอสชอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ

ครับ สวัสดีครับ ค่ะค่ะ
การควบคุมตัวนักศึกษาในช่วงเช้าที่ผ่านมายืนยันนะคะว่า
เป็นการควบคุมตัวเพื่อที่จะลดการกระทบกระทั่งระหว่างคนสองกลุ่ม
คือแนวทางภาพรวมของการปฏิบัติเนี่ย
ก็จะเห็นว่าไม่ไม่ต่างจากอดีตนะครับ
ก็คือส่วนใหญ่จะใช้วิธีทำความเข้าใจอยู่แล้วค่ะ

คงเจ้าที่ก็ไม่ได้ประเมิน ชี้ชัดนะครับ

ว่าว่าจะกระทำในฐานะผู้ที่กระทำความผิดอยู่แล้ว
ทั้งที่อาจจะมองในมุมนั้นได้นะครับ
เจ้าที่ก็ต้องพยายามใช้วิธีที่ที่ที่เหมือนเหมือนค่อยเป็นค่อยไปให้มันเหมาะสม
ไม่เกิดภาพอะไรที่จะทำให้เป็นกระแสมาตีกลับ
ทำให้ใครมาตำหนิเจ้าหน้าที่ได้
เจ้าที่ก็มองแล้วก็วิธีปฏิบัติก็ปฏิบัติแบบนั้น
นะครับ แต่ว่า ก่อนจะปฏิบัตินั้นเนี่ยเจ้าที่ก็คงมีมีเหตุและผล ค่ะ
ของการปฏิบัติอยู่แล้วนะครับ
โดยโดยโดยตัวคำพูดเนี่ยอาจจะ
อาจจะกล่าวอ้างถึงเรื่องของการจะไปตรวจก็ดีอะไรก็ดี
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ต้องต้องดูว่า
วุฒิภาวะหรือเป็นเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญหรือไม่
เป็นเมื่อเมื่อไปแล้วมันจะได้กระบวนการนั้นจริงหรือไม่
มันจะสำเร็จจริงมันจะได้ผลสำลิดจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าพูดเพื่อเป็นข้ออ้างในการที่จะไปเคลื่อนไหว

ส่วนเรื่องที่สองก็อาจจะต้องดูว่า
สถานที่แห่งนั้นเนี่ยจริงๆเป็นสถานที่ที่
เหมือนเป็นที่สักการะของคนนะครับทั่วไป
แล้วก็เป็นที่ที่ หลายคนนะครับเกิดจากแรงศรัทธาของคนถึงเกิดขึ้นมาได้
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยของการใช้สถานที่
ผมว่าน่าจะน่าจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้ว
การที่ไปแล้วจะไปซุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเกิดไป
มีสัญลักษณ์ของคนมาขัดแย้งกันก็ดี

ผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่ทางในพื้นที่เองเขาคงไม่อยาก
แล้วผมเชื่อว่าคนไทยที่เรามีแรงยึดเหนี่ยวกับสถาบันด้วยอะไรด้
นะครับคงคงไม่ไม่ไม่เห็นด้วยตรงนี้
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นข้อคิดในอีกมุมหนึ่งของคนโดยส่วนใหญ่
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยเมื่อมองมุมนี้แล้ว
ประกอบกับมุมมองของทางกลุ่มนักศึกษาที่จะไปตรวจไปดูเนี่ย
ผมว่ามันดูแล้วมันมันคงเปรียบเทียบกันไม่ได้
นะครับเจ้าที่ก็เลยต้องหาวิธีการที่จะบริหารจัดการนะครับ
แต่วิธีการในการบริหารจัดการก็คงต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่เราเห็นกันอยู่
ครับคงคงไม่ได้มีภาพอะไรที่รุนแรงหรอกครับค่ะ

ขั้นตอนต่อไปนี่คือควบคุมตัวไปไว้ที่ไหน
และจะต้องทำอะไรบ้างคะกับกลุ่มแกนนำ
ตรงนี้ผมยังไม่ได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่โดยตรงนะครับ
เข้าใจว่าน่าจะไปอาจจะกลับไปส่งบ้านมากกว่า
ทำความเข้าใจกันอะไรกันก็คือ

ถ้าผิดวัตถุประสงค์ของการไปสถานที่แห่งนั้น
เพราะว่ามีการปรับอากาศชัดเจนนะครับใช่ไหม
หลายคนที่ไปสักการะบูชาไม่ได้ออก

คนก็ยังแห่แหนไปไปสักการะบูชากันอยู่นะครับ ไปกราบไหว้ครับ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่ไปก็ไม่ได้มีท่าทีลักษณะแบบนี้
เพราะฉะนั้นถ้ามีท่าทีลักษณะแบบนี้
มันก็ทำให้สังคมอาจจะเคลือบแคลงได้

จะสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นกับคนในสังคม
หรือว่ากลุ่มมวลชนกับคอสชเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับ
คงไม่นะครับเพราะว่าผมว่าสังคมส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะ
ผมว่าน่าจะจะเห็นเห็นไปในทางเดียวกันกับกับทางคสชหรือเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่รัฐเองเนี่ยได้ตอบสนองในทุกๆจุดอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าคุณไม่ว่าประชาชนจะมีข้อพะวงสงสัยใดๆนะครับก็สามารถที่จะดำเนินการเข้าสู่กระบวนการได้
นะครับทั้งทั้งที่บางครั้งเนี่ยการตอบข้อพะวงสงสัยอย่างกรณีของอุทยานค่ะ
ภายภายในเจ็ดวันแรกเลยนะครับ

แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ
หน่วยงานอื่นถึงแม้จะไม่ได้มี

ก็ยังยินดีที่จะประสานแล้วก็ให้
ให้สามารถที่จะให้ข้อมูลได้อยู่ดีครับ

จริงในเรื่องข้อเท็จจริงมันเดินแล้ว
มันเดินแล้วแล้วเดินไปอย่างมีประสิทธิภาพด้วย

พอพอไปไปมีการเคลื่อนไหวเนี่ย

เพราะฉะนั้นคงคงไม่เชื่อว่า
ประชาชนโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่เข้าใจแนวทางและวิธีการที่ที่ทาง
ภาครัฐกำลังดำเนินการอยู่อยู่แล้วนะครับแล้วก็การจะขยายมวลชนนั้นเนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากเพราะว่าเราวันนี้เราเราต้องสู้กันด้วยเหตุและผลเท่านั้นแล้วก็ข้อเท็จจริงเท่านั้นนะครับ

แล้วก็คง ไม่ไม่ไปไปหลงประเด็นตามอยู่แล้วครับผม ค่ะ

ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแก่นำเอง

หรือว่าเคยถูกควบคุมตัวในลักษณะแบบเดียวกันมาแล้ว
ครั้งนี้จะมีการเพิ่มมาตรการไหมคะ

เพราะว่าในหลายบุคคลเนี่ย

เหมือนมีถูกกล่าวหาไป

เลือกจะใช้วิธีการที่
ที่ค่อนข้างละมุนละม่อมเท่านั้นเอง

มีมีคดีในทางกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เองก็

ที่จะบริหารจัดการเพราะอะไร

มันมีมุมมองอื่นๆที่คนเนี่ย
จะหยิบออกไปสร้างความรู้สึก

เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เองก็ต้อง

ผมผมเชื่อได้ว่าหลายคนเนี่ยถ้าถามว่าผิดกฎหมายไหม
ที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะผิดครับ
เพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่อาจจะยังค่ะ

เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยสรุปนะฮะ

ก็ใช้วิธีการละมุมละม่อมละมุนละม่อมนะคะ

ว่าการควบคุมตัวครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการลดความขัดแย้งเท่านั้นนะคะ
ส่วนมาตรการสำหรับแกนนำในแต่ละคน
หรือว่ามวลชนในแต่ละคนก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปไม่เหมือนกันค่ะ